เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ออกลูกออกไข่
มันไม่ได้มาออกธรรมดาแต่มันออกมาแล้วให้โชค
ถ้าอยากรู้ไปติดตามกันเลยจ้า
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์คลอดลูก

เพราะการคลอดลูกครั้งนี้มากับโชคลาภ
เอ๊ะโชคลาภยังไงไปดูกัน
เรื่องนี้ทำเอาเจ้าของรถถึงกับอึ้ง
เพราะได้เจอนกไข่บนหน้ารถ
งานนี้ชาวเน็ตพากันตีเลขเพียบ
รถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีบรอนคันนี้
ดูแล้วก็ไม่ได้จอดมานานอะไรนะ
เพราะสภาพรถเนี่ยก็ยังใหม่อยู่เลย
แต่ที่แปลกเนี่ยเพราะหน้ารถเนี่ย
มีนกมาทำรังและไข่ทิ้งไว้สองฟอง

เจ้าของรถแผนกล้องมือถือไปทางท้ายรถ

เจ้าของรถยังขึ้นแคปชั่นอีกว่าแบบนี้ออกเลขอะไรครับ
งานนี้ชาวเน็ตก็เข้ามาบอกว่างวดนี้ต้อง ศูนย์ ศูนย์ สอง
นย์ สอง หนึ่ง เอ้าเรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับโชคและวาสนาของแต่ละคนนะจ๊ะ
จากนกมาต่อกันที่แมวกันบ้างเรื่องนี้ชาวบ้านพากันไปมุ่งดู
เมื่อมีแมวคลอดลูกไว้ใต้ท้องรถ
งานนี้เชื่อว่าได้โชคแถมได้ของดีเก็บไปบูชาอีกด้วย
ตัดรกกันแบบสดแบบนี้เลยเหรอ

ฟ้าเธอบอกกับทีมข่าวเราว่า
นี่เป็นคลิปที่คุณแม่เธอถ่ายส่งมาให้

เรื่องก็คือมีแมวจรมาคลอดลูก
อยู่หน้ารถของป้าข้างบ้าน
ทางเจ้าของบ้านและเพื่อนบ้าน
พร้อมกับกู้ภัยก็ได้เข้ามาช่วยเหลือลูกแมวไว้
แต่แม่แมวเนี่ยไม่เจอตัวนะสิครับ
น่าจะคลอดลูกแล้วทิ้งลูกไว้
โดยลูกแมวมีทั้งหมดสามตัว
อีกทั้งชาวบ้านยังได้ตัดรกแมว
ไปเก็บไว้เป็นของขลังบูชาตามความเชื่ออีกด้วย
เพราะเชื่อว่ารกแมวจะช่วยนำโชคลาภและเงินทองมาให้

เพราะว่าแมวมาคลอดลูกไว้ในช่วงวันประกาศรางวัล
ชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะ
และใช้สูตรคณิตศาสตร์ตามความเชื่อ
ในการหาคำตอบของวันนี้กันอย่างคึกคัก
และทางเจ้าของคลิปก็ได้มาคอมเมนต์ลอยว่า
ทะเบียนรถเนี่ย สี่ห้าแปดหก รวยกันจ้า
แต่เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวล

ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ